ก็ข้อมูลก็รู้ทั่วถึงแล้ว
เอาคงเดินก็รู้ว่าดีอยู่แล้ว
ขอบคุณนะครับ

เป็นเกี่ยวกับส่วนเครื่องมือ
สมมุติทั้งตลอดมาแล้วทำไมถึง
ถึงมองว่าเป็นเรื่องการตัว
เอ้าผมเลยรู้ว่าดีอยู่แล้ว

ฉันพูดตรงนี้รีบ

โปรดติดตามตอนต่อไป